หลังจากที่มีการประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ
ตั้งแต่ตีหนึ่งวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะครับ
โดยได้มีการแถลงผลที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดน หนึ่ง
ติดตามพร้อมกันกับคุณพลอยสจีฤทธิสิน
รายงานสดจากพื้นที่ครับเชิญครับ
ภายหลังจากมีการประชุมเพื่อสรุปสถานการณ์
การเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายในวันนี้นะคะ

เพื่อที่จะลดเหตุการณ์ความรุนแรงค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะก็ยังได้ยืนยันค่ะว่าจะปฏิบัติการจนถึงที่สุด
เพื่อที่จะได้ตัวผู้ต้องหาตามหมายจับ
รวมถึงพระธรรมชโยด้วย
พันตำรวจตรีทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลรองอธิบดี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจตรีวรนันศรีรำ
กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะก็ได้เปิดเผย
การประชุมสรุปสถานการณ์การเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเป็นวันที่
โดยได้ยืนยันนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย
เพื่อต้องการไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งของทั้งสองฝ่าย
ซึ่งการเลือกใช้กำลังตำรวจผู้หญิงนะคะก็เนื่องจากต้องการให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างละมุนละม่อม
โดยปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะต้องการที่จะค้นหาบุคคลตามหมายจับ
รวมถึงพระธรรมชโยแบบไม่มีกำหนดสิ้นสุด
ส่วนการที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าดำเนินการตรวจสอบใบสุทธิ
การแสดงตัวของพระสงฆ์ที่อยู่ภายในวัดพระธรรมกายนั้นนะคะ
ก็ได้ข้อสรุปค่ะว่าได้มีการประสานกับทางวัด
เพื่อขอเข้าตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทางวัดเองนะคะก็ได้ขอเวลาในการพูดคุยกับพระสงฆ์
ก่อนที่จะอนุญาตให้เข้าดำเนินการได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขณะที่ทางการข่าวนะคะว่าพระธรรมชโยยังคงอยู่ในวัดพระธรรมกายหรือไม่นั้น
ก็ยังคงประเมินสถานการณ์ว่ายังอยู่ในวัดหรืออยู่ส่วนใด
โดยได้แบ่งการดำเนินงานนะคะออกเป็นสองส่วนค่ะ
คือการตามหาบุคคลตามหมายจับ
และการเข้าตรวจค้นทุกจุดเพื่อให้เกิดความสิ้นความสงสัยนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะก็ได้ยืนยันค่ะว่าการตรวจค้นนั้นแล้วเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่ง
และยังเหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะที่การเข้าตรวจสอบยังมีอุปสรรคค่ะ
เนื่องจากทางวัดนั้นได้นำกำลังคนนะคะเข้าไปเพิ่มเติม
ทำให้เจ้าหน้าที่ยากในการปฏิบัติหน้าที่
พร้อมกับประชาสัมพันธ์นะคะให้ประชาชนทราบว่า
หากเข้าไปในวัดนะคะก็จะมีความผิดตามกฎหมาย
และหากประชาชนที่ต้องการเดินทางกลับจากวัดค่ะ
ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกได้ทันทีค่ะ
ด้านพระสงฆ์สิบสี่รูปนะคะที่ได้มีการออกหมายเรียก

ก็ยังไม่ได้รับการรายงานตัวตามที่ถูกออกหมายเรียกค่ะ
แต่ก็จะเตรียมพิจารณาการออกหมายจับต่อไป
นอกจากนี้ค่ะการบินสำรวจแผนภาพทางอากาศ
ก็ยังสามารถประเมินสถานการณ์ได้ค่ะว่า
ขณะนี้ทางวัดนะคะก็ได้มีกำลังศิษยานุศิษย์รวมกว่า หกพัน คน
แบ่งเป็นพระสงฆ์จำนวน สองพัน รูป
และศิษยานุศิษย์จำนวนกว่า สี่พัน คนด้วย
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพค่ะ
โดยจะมีการประเมินสถานการณ์นะคะแบบวันต่อวันนาทีต่อนาทีค่ะ
พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งค่ะ